เป็นกองละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะของพี่หน่องบอร์ดคลาสค่ะ
ซึ่งเข้ามาแบบจำได้ไหมคะโทมินจุนนะคะวุ่นรักยายต่างดาวอะค่ะ

ลืมทุกเรื่องราวที่เคยแบบว่า
เมื่อวานนี้บวงสวงกับแมทพิรณีกับละครเรื่องใหม่

ว่าหลายคนเนี่ยชอบไปถ่ายเขานะคะเจอที่บนรถไฟฟ้าด้วย
แต่เอาเรื่องลุคใหม่ก่อนมันหล่อจริงหล่อจัง
ไม่เชื่อไปพิสูจน์ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

ก็ยังจะคงเป็นต้นฉบับอยู่
ก็จะให้มีความดูเป็นผิดมนุษย์มานานหน่อย

เรื่องของกายภาพคาแรคเตอร์ก็อาจจะแบบไม่เหมือนมนุษย์

เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรอยู่ค่อนข้างเยอะ

ต้องเพิ่งได้คุยกับพี่ใหม่

นะครับแล้วก็เราก็จะมาเริ่มถ่ายกันวันนี้แบบจริงจัง
ท้าทายครับแล้วก็มันก็มีอะไรแปลกใหม่ให้เราได้ลองทำแล้วตอนนี้
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทใหม่นะคะของณเดชน์
รวมไปถึงไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกไปนะคะก็มีคนถ่ายบนรถไฟฟ้าบ่อยมากเลยเชอรี่
ใช่ค่ะเห็นบอกว่าคือเป็นคนที่ค่อนข้างติดดินนะคะ
ใช่นะคะแล้วก็นางก็บอกว่าเห็นรู้ตัวคนถ่ายด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะหล่อทะลุรถไฟฟ้าจริงหรือเปล่านะคะ
ไปฟังณเดชน์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะหล่อจริงละมุนจัง
คนนั้นผมเจอเขาแล้วผมจำได้เขาก็ขอผมถ่ายว่าขอถ่ายรูปหน่อย
จริงแล้ว คือถ้ารีบผมก็จะขึ้นรถไฟฟ้านะครับถ้าสะดวกอะไรก็จะขึ้นรถไฟฟ้า
ก็ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณคนนั้นแหละที่เขาถ่ายผม
อืมนะคะตอบดีพื้นฐานที่ถูกปลูกฝังนะคะ
เพราะว่าจริงเขาก็เป็นคนค้อนแก่นนะคะ

บางทีนอกรอบคุยภาษาอีสานกับพี่ณเดชน์นะคะ

แต่ตอนนี้ก็อย่างที่หลายคนเคยเห็นเนาะ
ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วถือมะขามเทศ

เขาไม่ได้ไปคิดหรอกว่าตัวเองเป็นพระเอกอันดับหนึ่ง

วันไหนอาจจะเจอณเดชน์บนรถเมย์สายแปดก็ได้นะ